ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับ
สบคแถลงนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ราย
นายแพทย์ทวีสินวิษณุ โยธิน โฆษก สบค บอกว่า หนึ่งร้อย เก้าสิบสี่ รายนี้แบ่ง เป็นติด เชื้อใน ประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ อยู่ในสถานที่ กักกัน ที่รัฐจัดให้ สิบสามราย ทำให้ผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่
อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ สิบสาม เป็นแรงงานต่างด้าวจากการตรวจคัดกรองเชิงรุก เก้า ราย
เท่ากับว่าตอนนี้ไทยเรามีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ระบาดรอบแรกนะครับรวมทั้งรอบนี้ด้วย หกพันแปดร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับ
เสียชีวิตไปแล้วหกสิบเอ็ดศพนะครับณขณะนี้การระบาดรอบสองเนี่ยครับ
ซึ่งมีทั้งกลุ่มจากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครแล้วก็บ่อนพนันในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พื้นที่กรุงเทพนี้ด้วย มีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด จังหวัดนะครับ
วันนี้เพิ่มขึ้นมาสามจังหวัดนะฮะจากที่ไม่เคยมีผู้ติดเชื้อเลยวันนี้เพิ่มขึ้นมาสามจังหวัด
คือหนองคายมหาสรคามและกาญจนบุรีนะฮะ
ผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่รายพบว่าเชื่อมโยงกับสมุทรสาครหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองราย
ระยอง สิบเอ็ด สถานบันเทิงชุมชนอาชีพเสี่ยงอีก สามสิบ
อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมีสามจังหวัดที่ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ
มีตัวเลขเป็นสองหลักตามภาพที่หน้าจอเลยนะครับ
ที่ระยองเจ็ดสิบเจ็ดสมุทรสาครยี่สิบชนบุรีสิบหกนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือตัวเลขล่าสุดที่สบคแถลงวันนี้นะฮะ